ได้สี่พันเท่ากับเงินที่เสียไป
แต่ถ้าไม่ได้เลิก
ใครเคยไม่ต้องไหว้ไม่ต้องถวายแล้ว
เหมือนบุ๋มรู้สึกว่าหางตาเราเห็นอะไรวิ่งดึกดึกดึกดึก
เราก็หันไปดูเอ๊ะที่บ้านเราก็ไม่ได้มีเด็ก

พอรอบที่สองอาการเดิมค่ะ
วิ่งอีกเราก็เริ่มรู้สึกไม่ใช่แล้ว
จริงเหรอแต่พอเรากำลังจะหันกลับมาค่ะ
ทีนี้เราเห็นเลยค่ะเป็นว่าเป็นจุกเด็ก เฮ้ย

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
แน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
น่ากลัวหลอนจากเหล่าบรรดา
นักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อม
กันทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น
และก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหารายการของเราในวันนี้

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
หวังว่าเราคงจะได้มานั่งพูดคุยกันที่สถานีผีดุของเรานี้นะครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรานั้น
พร้อมที่จะเปิดโสดประสาทความน่ากลัวของคุณผู้ชมแล้วนะครับ

ใบ้ให้นิดนึงเขามาพร้อมเกี่ยวกับความเชื่อล้วนๆครับไปติดตามพบกับเขากันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่เคยมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งรอบครั้งนี้กลับมาเหมือนเดิมแต่บรรยากาศที่เราเปลี่ยนใหม่ครับ

ค่ะ ครูหมอมโนรา

ครั้งที่แล้วเนี่ยผมสารภาพตามตรงนะ

ผมคิดในใจอย่านะ

คุยคุยกันอยู่แล้วลุกขึ้นมาแบบ

แต่ไม่กล้าพูดออกอากาศนะตอนนั้น ค่ะ

เหมือนกับคุณบุ๋มอั้นตัวเองเอาไว้

มันจะมีที่ทีมงานบอกว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งแบบ

เหมือนเหมือนท่านจะออกมาเหรอ เอ่อ

ความรู้สึกเหมือนท่านจะออกมาเพราะว่า

เราเคยโดนท่านลงทรงมาแล้ว
เราก็จะเริ่มรู้อาการเบื้องต้นว่า

แล้วเริ่มหายใจแบบเหมือนติดขัด
อันนั้นแปลว่าท่านพยายามเหมือน
แทรก คือคือ

อยู่ท่านก็มามันมีเหตุอะไรป่ะ
บุ๋มว่าพอเหมือน

ว่าเอ๊ะมีจริงหรือเปล่า
ก็ลำให้ดูเลยดีกว่าไหม

คือบุ๋มไม่แน่ใจว่าท่านอยากยืนยันแบบนั้นหรือเปล่า

กลัวที่อยู่จะลุกมาลำ

แล้วก็อายค่ะ

เหมือนให้ทุกคนเห็นโดยที่แบบ

ไม่ได้อยู่ในแบบเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาเรียกว่ามันเป็นการเหนือการควบคุม

เราอยู่เราอยู่กันตรงนี้
มีความรู้สึกอะไรแบบนั้นอีกไหม เออถ้า

มันไม่ไม่ได้มีแบบนั้นค่ะพี่แจ๊ค

แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีเหตุจะต้องเกิด

แล้วปรากฏเพื่อนพาไปไหว้พระที่ถ้ำ

แต่เพื่อนรู้อยู่แล้วว่าเรามีครูหมอ
แล้วปรากฏว่าไปไหว้พระอาจารย์นะคะ
กำลังเหมือนไปถึงวัดประมาณห้าโมงครึ่งแล้ว
พระอาจารย์พูดบอกว่าอะโยมโยมเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้ว
มาลดน้ำมนต์หน่อย เดี๋ยวอัตมาจะไปทำวัดแล้วทำวัดเย็น อืม
ก็กำลังจะลงไปให้ท่านสามคนนะคะมีบุ๋มเพื่อนผู้หญิงและผู้ชายอีกคู่หนึ่ง
ท่านก็เอาน้ำมนต์นะคะกำลังจะพรมพอท่านเริ่มสวดอะค่ะ
เออบุ๋มจำได้ว่าเป็นคาถาเชิญท้าวเวสสุวรรณ อืม
ความรู้สึกเหมือนกับปลายมันชาเหมือนเดิมแต่ผมก็คิดในใจ
ก็คือขึ้นมาเลยแล้วก็ได้ยินแต่เพื่อนนะคะ
เอามือจับแล้วก็เรียกแค่ว่าเออเออแต่ไม่สามารถเรียกบุ๋มหรือเรียกชื่อ
แล้วพระอาจารย์บุ๋มก็ได้ยินเสียงพระอาจารย์นะคะ เอ่อพูดว่าไม่เป็นไร
ให้ท่านลำเถอะท่านจะลำถวายในถ้ำ บุ๋มก็เลยขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่ง
แล้วผมก็บอกท่านอย่าลำ หนูอายพระเขาอายพระท่านลงเถอะ
แล้วหนูก็คือในขณะที่ท่านลงอะค่ะหนูก็จะร้องไห้บุ๋มจะร้องไห้
คือเราพยายามฝืน แต่ก็คือขึ้นมาได้ห้าลำ
ก็ไม่รู้ว่าท่าไหนนะคะเพราะเราก็คือเหมือนกึ่งรู้ก็กึ่งไม่รู้
พอท่านเสร็จพระอาจารย์ก็มายืนตรงหน้าบุ๋มแล้วเขาก็เอา ที่พรมน้ำมนต์นะคะพี่แจ๊ค
พรมน้ำมนต์แล้วก็สวดอะไรสักอย่างแล้วก็ตบบ่าซ้ายบ่าขวา
แล้วมันก็เหมือนมีคนดีดแปะอย่างเงี้ยค่ะเราก็ หลุดหลุด
พอหลุดเสร็จน้ำตาก็คือไหลเราก็ใส่แมสใช่ไหมคะ
ท่านก็บอกว่าองค์ไหนมีทิชชู่ขอให้ศรีกาหน่อย
แต่พอเราหันไปทางเพื่อนนะคะเพื่อนที่ไปเนี่ยเขาก็รู้
แต่แฟนเพื่อนเขาค่อนข้างกลัวมาก
เขาก็ไม่มองมาทางพระแล้วเขาก็มองแบบมองหนีอีกทางนึงอะค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็มาคุยกันในรถว่าขอโทษ
เพราะว่าคืนนั้นเราต้องนอนห้องเดียวกันใช่ไหมคะกลัวไหม
เพื่อนบุ๋มเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอ๋อกุ้งไม่กลัวหรอกไม่เป็นไร
แต่แฟนเขาอะกลัว เขาว่าไม่คิดว่าจะเจอใช่ค่ะ เออ
นั่นคือเหตุการณ์ที่ ล่าสุด ใช่ไหม โอเค ใช่ ใช่
นี่คือเรื่องของครูหมอมโนราแต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกัน
คุณบุ๋มคุณผู้ชมครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณหมอมโนรา
ไม่เกี่ยว แต่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีหลายหลายคนนับถือกัน ใช่
นะครับวันนี้คุณบุ๋มมาพร้อมกับเรื่องท้าทายไอ้ไข่ โอ้โห ค่ะ
แค่ฟังชื่อเรื่องอยู่นะทำไมต้องไปท้าทายไอ้ไข่อะ
ขอออกตัวก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็สิ่งที่เจอมาเนี่ยบุ๋มเจอมาตั้งแต่ปีห้าแปด ค่ะ ครับ
ย้อนกลับไปเนี่ยพี่แจ๊คบุ๋มมาเป็นคนนครศรีธรรมราชก็จริง
อย่างที่บอกว่าบุ๋มมาเรียนกรุงเทพตั้งแต่มหนึ่ง
แล้วปีหนึ่งเราก็จะได้กลับบ้านแค่ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเอง

เราก็จะไม่ค่อยรู้ detail สิ่งสำคัญนอกจากวัดพระธาตุ อ่าที่เรารู้ว่ามี อืม
หรือว่าหลวงปู่ทวดที่อำเภอหนึ่งอะค่ะเรารู้ว่ามี
แต่สิ่งเหล่านี้ไม่เคยอยู่ในความคิดเรา
จนผ่านไปแต่งงานเรียบร้อยแฟนเขาก็ทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องมือแพทย์
เขาก็ต้องเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้รวมถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แล้วมีวันหนึ่งเขาไปทำงานบุ๋มไม่ได้ไปกับเขา
เขาก็กลับมาบอกว่าเอ้ยกลับไปบ้านคราวหน้าไปวัดวัดหนึ่งไหม อืม
เบิร์ตเห็นมีป้ายไอ้ไข่เต็มไปหมดเลย
ทางเข้าวัดอะชื่อว่าวัดเจดี อ่า
ซึ่งตอนนั้นไอ้ไข่เนี่ยปีห้าแปดอะค่ะอาจจะดังในตัวจังหวัด
แต่ไม่ได้แบบไม่แพร่หลาย
แล้วทีนี้บุ๋มก็บอกไอ้ไข่คืออะไร

เขาก็บอกว่าเอ้ยอยู่ในวัดก็ไม่เป็นไรหรอก
พาไป วัดอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบุ๋มก็เลยพอเราได้กลับไปบ้านนะคะ
ช่วงเทศกาลเราก็เลยถามพ่อว่าพ่อเนี่ยลูกอยากรู้ว่าที่ที่นครเนี่ยมันมีวัด
เด็กเหรอวัดเจดีวัดอะไรสักอย่างพ่อบุ๋มเองเขาก็บอกว่าเหมือนจะได้ยินนะลูก
แต่ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกคือแพร่หลายตอนนั้นนะคือจะรู้จักเฉพาะเป็นกลุ่มๆนะคะ ครับ
เราก็ได้ทำการไปวัดนี้กันณวันแรกที่ไปอะค่ะเมื่อปีห้าแปดอะ
จะบอกพี่แจ๊คว่าครั้งแรกที่เห็นทางเข้าวัดอะค่ะ
คือลึกมากอืมแต่มันแปลกตรงที่ว่ามันจะมีไก่คู่อะค่ะอืม
ตอนนั้นนะคะแล้วก็ทางเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะมันเข้าได้หลายทาง
แต่ที่แฟนพาไปเนี่ยคือก็เป็นบ้านชาวบ้านแล้วก็มีไก่คู่อยู่หน้าบ้านซึ่งสูงสูง ครับ
บุ๋มอะถามแฟนว่าเขาเอาไก่ไว้ทำอะไร อืม
แฟนบอกว่าถามถามมาแล้วอะคือใครที่ขออะไรได้ อืม
หรือว่าจะเป็นกุศโลบายของชาวบ้านที่นี่ขอ
โทษนะคะเออไม่ได้ลบหลู่นะวันนั้นเราก็ไม่ได้เชื่อเนาะ
เราก็คิดแค่ว่าน่าจะเหมือนกับทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่า
ใครมาก็อ๋อมีไก่ถวายมีไก่ อ่าแล้วเขาก็ร่วมมือกันเพื่อให้เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว อ่าพอ อ่า อืม
เราเข้าไปถึงที่วัด วัดตอนที่ผมไปอะอยากจะบอกพี่แจ๊คว่าเขามีแค่สาราเดียว
ยังไม่แบบเหมือนเป็นวัดใหญ่ ไม่มีค่ะไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยมีหนึ่งศาลา
แล้วก็มีกองประทัดที่เขาจุดกองเป็นภูเขา แค่นั้นเองคือไม่ได้มีที่จอดรถที่ดี อ่าใช่
ไม่ได้มีวัดใหญ่มีโบสถ์ใหญ่ขนาดนี้เราก็แค่รู้สึกไปปุ๊บโหวัดอย่างลึกเลย
แล้วทำไมคนถึงเข้ามาจุดประทัดอะไรแล้วก็ก็ในนั้นก็จะมีทั้งไอ้ไข่
พระพุทธรูปใช่ไหมคะรวมถึงแม่ตะเคียนทุกอย่างกองอยู่ในเหมือนเอามาวางไว้ในศาลาค่ะ
อยู่อยู่ปุ๊บแฟนเขาก็เหมือนเดินดูนู่นดูนี่แล้วเราก็แค่อ๋อเนี่ยไข่เหรอ
ใส่ชุดทหารเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่เหมือนกับไม่ได้ณเวลานั้นไม่ได้สนใจ
เขาคิดว่าอ๋อก็แค่มาไหว้ แล้วระหว่างที่บุ๋มมาที่ตู้อะค่ะ
บุ๋มก็เห็นว่าทางวัดเขามีให้บริจาคไอ้ให้เช่า เราก็คิดว่าเออในเมื่อ อืม
หนูก็ถามว่าอ้าวแล้วเงินไปไหนคะเขาบอกว่าตอนนี้ทางวัดต้องการเงินอะ
มาสร้างอุโบสถ สร้างสร้างวัดสร้างอะไรอย่างนี้ก็เลยเออในเมื่องั้นก็เช่ากลับมาละกัน
ก็ทำการเช่าเป็นองค์ไอ้ไข่ครับเอ่อตอนนั้นน่าจะองค์ละร้อย
แล้วก็ผ้ายันผืนละห้าสิบซึ่งตอนนั้นเรากำลังเปิดร้านใช่ไหมคะ
เป็นร้านแม็กขายแม็กขายยางอ่าบุ๋มก็เลยโอเคงั้นก็เช่ามา
มูลค่ามันสี่ห้าพัน

อันนี้นะคะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อ
ย้อนกลับมานะคะก็คือว่าพอเราเช่ามาเสร็จ
ก็ถามว่ามีความเชื่อไหมไม่มีความเชื่อค่ะ

จนเรากลับมาที่จังหวัดนนท์ทำงานปกติแฟนก็ไปทำงานบุ๋มก็ไปคุมร้าน
กิจการก็ทำดำเนินไปอะค่ะ
แล้วทุกก่อนวันพระหรือวันพระเราก็จะไหว้พระรวมถึงไหว้ไข่
ซึ่งตอนนั้นน่ะแฟนเขาก็บอกว่าไอ้ไข่ต้องถวายน้ำแดงกับขนมเปี๊ยะ ครับ
เราก็ทำหน้าที่เราอะค่ะแต่ก็ไม่ได้เคยขอไม่ได้เคยยุ่ง
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเกิดพาน
เนื่องจากว่าแฟนตีแม็กและยางรถชุดหนึ่ง
ซึ่งถ้ามองด้วยตาค่ะมันไม่สามารถตีมูลค่าได้ถึงสี่พัน
แต่เขาอะดูจากรูปถ่ายที่ลูกค้าส่งแล้วเขาก็โทรบอกน้องที่ร้านอีกคนนึงว่า
ตีเทิร์นมาสี่พันได้เลยแต่บุ๋มอะคือเหมือนกับอยู่ในออฟฟิศ
แล้วพอออกมาลูกค้าก็คือตีเทิร์นเรียบร้อย
เราก็คิดแค่เงินเก็บเงินเรียบร้อยแต่เรามาเอกใจว่าเอ๊ะ
ทำไมยอดแม็กใหม่กับยอดที่ตีเทิร์นมันมันเหมือนกับมันมันเหวี่ยงอะค่ะมันไม่มันไม่ balance
ก็เลยถามน้องว่าชุดนี้ตีมาเท่าไหร่บอกว่าแฟนพี่เบิร์ตเขาตีมาสี่พันครับ
ก็เลยบอกเฮ้ยตีสี่พันได้ไงอันนี้มันต้องเหมือนช่างกิโลแล้วด้วยซ้ำ
อย่างน้อยคือสองคือในวงการนะคะถ้าแม็กแบบนี้เป็นรอยอะ สองพันคือหรูแล้วค่ะพี่แจ๊ค
แล้วเราก็โทรไปแล้วก็เหมือนกับทะเลาะกันคือเขาก็บอกก็เห็นในรูปมันดูดีบอกมันจะดีไง
ก็กลายเป็นมีปากเสียงอืมอ่าแล้วก็คือเกิดความโมโหเขาก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเขาขายเอง
เขาจะขายให้ได้บุ๋มก็บอกขายไม่ได้หรอกเรารู้ราคาก็กลายเป็นแบบเหมือนต่างคนต่างแบบวางอะค่ะ
ซึ่งจะมีหิ้งไอ้ไข่อยู่ข้างหลังอืมแล้วความรู้สึกเหมือนแค่หงุดหงิดนะคะ
แล้วเราก็ลุกขึ้นจะไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละอ๋อจะไปโพสต์ค่ะจะไปโพสต์ขาย
ปรากฏเราเหลือไปเห็นไอ้ไข่แล้วเราก็รู้สึกเหมือน เนี่ยมาอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่เคยช่วยอะไรเลยอันนี้คือความพานของบุ๋มนะคะ
มาก็ให้ถวายแต่น้ำแดงให้ถวายแต่ขนมเปี๊ยะเคยช่วยอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เอางี้ ช่วยอย่างนี้ดีกว่าชุดนี้ให้ขายได้สี่พันเท่ากับเงินที่เสียไป
เอาทุนคืน เอาทุนคืนพอเอาเอาทุนที่เสียไปเนี่ยคืน
แต่ถ้าไม่ได้เลิกไข่เคยไม่ต้องไหว้ไม่ต้องถวายแล้วเพราะว่ามีไม่มีประโยชน์อะไรเลย อืม
แล้วบุ๋มระบุด้วยนะคะภายในห้าโมงเย็นวันนี้นะ คือความพานของบุ๋มอะค่ะ
คือไม่รู้จะลงกับใครแล้วก็เลยลงกับไอ้ไข่
ตอนที่ลงน่าจะเป็นเวลาประมาณบ่ายสอง บุ๋มก็ทำธุระอะไรเสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำคุยกับน้องๆ
ดูความเรียบร้อยข้างหน้าร้านแต่โทรศัพท์อยู่ในห้องออฟฟิศ
พอเราเดินกลับเข้ามาโทรศัพท์ดัง เราก็เออใครโทรมาเบอร์แปลกก็ยังไม่ได้รับ
ก็เลยบอกเออพี่คะอยู่ค่ะแต่พี่เข้ามาดูของก่อนดีกว่า
เขาบอกเดี๋ยวผมโอนจองได้ไหมครับ
ผมบอกไม่ค่ะพี่ไม่ต้องโอนจองหรอกพี่อยู่ไหนคะ
งั้นอยู่ใกล้พี่ขับมาดูเลยถ้าพี่สนใจพี่เอาค่อยว่ากัน
แต่บุ๋มก็คิดว่าเขาน่าจะมีราคาต่อรอง
เพราะว่าแม็กไม่สวยอย่างน้อยๆเนี่ยคือ
ก็ต้องมาดูกันว่าจะยังไงแต่ต้องขายให้ได้ไม่เอาไปชั่งกิโล
อยู่เขาบอกโอเคนะครับเดี๋ยวผมขับรถมา
เขาก็ขับรถมาจริงจริงค่ะแล้วก็บอกน้องน้องที่ร้านว่า
เนี่ยยกมาไว้ให้เจ๊หน้าร้านหน่อยเดี๋ยวลูกค้าจะมาดู
น้องที่เขาทำงานเกี่ยวกับแม็กเขาบอกโอ๊ยเจ๊มันขายไม่ได้หรอก
เตรียมช่างโลเลยเนี่ยพี่เบิร์ตอะตีได้ไง
บอกเออน่ะเดี๋ยวเจ๊ลงขายไปแล้วเจ๊ลงเท่าไหร่
ลูกค้าก็ไม่เอาหรอกแล้วก็บอกเออเดี๋ยวดูกัน
มาถึงปุ๊บพี่แจ๊คเขาเดินมาเลย

ไม่ต่อราคาด้วยเหรอ ไม่
ติไม่ตำหนิสินค้าเลยเหรอ?

ก็บอกอ๋อน้องรู้ไหมชุดนี้ผมหามานาน
ไปใส่รถมันเป็นชุดเดิมล้อแม็กเดิมหานานมาก ครับ
ดีใจมากเลยวันนี้ที่ได้แต่หนูอะค่ะขนหัวลุกไปแล้ว
สี่พันบาทเขาไม่ได้โอนนะคะเขาจ่ายเงินสดสี่พันเดี๋ยวนั้นเลย
หนูก็ยกมือขอบคุณค่ะพี่แล้วให้น้องช่วยกันยกขึ้นรถเขา
เสร็จปุ๊บก็คือเดินตัวช้าค่ะเข้าไปในออฟฟิศ
แล้วคือมันก็ขนลุกไปเองอะค่ะแล้วก็บอกอ๋อ เออใคร
ตอนนั้นคือก็ไม่รู้จะสัพพนามอะไรปกติเรียกไอ้ไข่ใช่ไหมคะ
ตามคนอื่นเรียกเออไข่ครับเออพี่พี่บุ๋มรู้แล้ว
ไข่มีงั้นรอสักครู่เดี๋ยวพี่ไปท่าน้ำ
ก็คือ เลยเดี๋ยวนั้นเลยค่ะก็เลยบอกน้องๆว่าฝากล้างหน่อย ซื้อเลย
เพราะว่าร้านที่เปิดตอนนั้นน่ะคือถนนเลี่ยงเมืองนนท์ซึ่งไม่ไกลจากท่าน้ำนนท์
เราก็ขับไปเลยค่ะไปหาซื้อปืนเอ็มสิบหกกับชุดทหาร
พอกลับมาถึงที่ร้านแล้วก็ถวายให้เขาแล้วแฟนบุ๋มก็เหมือนโทรกลับมา
เหมือนเราโทรคุยอะค่ะเบิร์ตครับเนี่ยผมขายไปแล้วสี่พัน
ขายใครหลอกลูกค้าขายหรือเปล่า
เขายังไม่เชื่อนะคะบอกว่ามาถามปีดู
เจ้าปีน้องที่ร้านนะคะมาถามปีกับยาวได้เลยว่า
เขาซื้อไปจริงยกไปจริงขายไปได้ยังไงขนาดตัวเขาเองอะค่ะ
ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะขายได้ อ่า ก็บอกว่าเนี่ยขายไปแล้ว
แต่บุ๋มก็เลยเล่าสตอรี่ว่า บุ๋มก่อนที่จะขายเนี่ย
ท้าทายไข่ยังไงเขาก็เริ่มแบบเหรออืม
ก็เหมือนกับอึ้งขนาดเขาเองเป็นคนพาไปวัด
เขาก็บอกจริงเหรอฟุกเหรอฟุกฟุกหรือเปล่า
เราก็โอเคไม่เป็นไรแต่เราเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันต้องมีบางอย่าง
พอผ่านไปพี่แจ๊คก็คือร้านกิจการด้วยช่วงก่อนหน้านี้เนาะ ครับ
ก็ปิดกิจการอ่าเราก็มูฟทุกอย่างทำเอาไว้ที่บ้าน
รวมถึงหิ้งไอ้ไข่ พอมุฟมาไว้ที่บ้านเนี่ย
ระหว่างทางที่อยู่ที่ร้านมันก็จะมีเรื่องหลากหลายนะคะ
แต่พอย้ายมาอยู่ที่บ้านเนี่ยกลายเป็นประเด็นว่ามันเริ่มชัดขึ้น อืม
ชัดในที่นี้หมายความว่า ขอออกตัวนะคะ
เพราะวันนี้วันที่อัดรายการเนี่ยคือวันที่สิบหก
ไม่ได้เอ่อเป็นทางชี้แนะแต่ตอนนั้นน่ะคือเราอะ
เราเป็นคนชอบเสี่ยงดวงครับแต่ดวงบุ๋มเป็นดวงโทษนะคะ
หมาเน่าคือซื้อก็จะไม่เคยถูกเฉียดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เราเอาเขาเข้ามาที่บ้านเราก็จะบอกว่าไม่เอาดีกว่าคือถ้าอยู่บ้านอื่นอะ
เขาจะเป็นตะไข่เป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีหรืออะไรแล้วแต่
แต่ถ้ามาอยู่กับบุ๋มอะมาเป็นลูกแม่ไหมเพราะแม่ไม่มีลูก อืม
อ่าเราก็เลยบอกออกตัวเลิกใครมาเป็นลูกแม่ดีกว่าก็คือ
ต่อไปเห็นอะไรเราก็จะซื้อให้เหมือนที่จะซื้อให้ลูก อ่า
แต่ไข่ต้องช่วยแม่นะถ้าแม่จะมีดวงด้านค้าขายดวงเรื่องหวยก็ช่วยแม่หน่อย
แล้วมันก็เกิดเหตุประหลาดค่ะ เออสมมุติวันนี้หวยจะออก ครับ
อยู่อยู่เช้าตอนเช้าเนี่ยค่ะ หรือเราฝันเราฝันเห็น เลข

ได้ยินเสียงเด็กมาบอกแม่แม่เอ่อถ้าเวลาเวลาฝันหรืออะไร
เขาจะพูดเป็นภาษาใต้นะคะขออนุญาตใช้ซาวใต้นิดนึงนะคะ ครับครับเออเออ
แม่แม่แม่เบอร์ออกแล้วเด้
คือบอกแม่แม่แม่เบอร์ออกแล้วบอกแล้วนะหนูก็จะถามคือหวยออกแล้วนะ
หนูก็ถามหวยออกอะไรเขาก็จะบอกอืมสมมุตินะคะหนึ่งเก้า อืม
หนึ่งเก้าเราก็ตื่นมาขับรถไปเลยค่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่
ลองซื้อดูใบเดียวพอค่ะดวงไม่ค่อยมีไม่ต้องเอาเยอะ
แล้วเราก็โทรบอกเอ่อญาติญาติว่าเราฝันแบบนี้งวดนั้นออกหนึ่งเก้า อืม
ซึ่งจากคนที่ไม่มีดวงนะคะอ่าแล้วก็เหตุการณ์แปลกๆก็จะเริ่มขึ้นคือ ครับ
บุ๋มเป็นคนชอบทำงานตอนกลางคืนหมายถึงงานบ้านเคลียร์บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็จะทำกับข้าวเก็บครัวเก็บอะไรก่อนนั้นเนี่ยที่บ้านอยู่กันดีมีสุข
แต่พอพาไข่มาค่ะตอนแรกอะระหว่างครัวกับห้องห้องรับแขกอะค่ะ
มันก็จะมีแค่ประตูใช่ไหมคะแล้วเราก็เปิดไฟปกติกำลังทำอยู่เหมือนบุ๋ม
รู้สึกว่าหางตาเราเห็นอะไรวิ่งตึ๊กเราก็หันไปดูเอ๊ะที่บ้านเราก็ไม่ได้มีเด็ก
พ่อแม่แฟนเขาก็ขึ้นบ้านนอนแล้วครับส่วนแฟนก็ไปทำงานต่างจังหวัด
ก็เลยอ๋อสงสัยคิดไปเองพอรอบที่สอง เหมือนก็ทำครัวแล้วก็เปิดเพลงอะไรฟังไปเรื่อย
อาการเดิมค่ะ วิ่งอีกวิ่งจากมุมที่เราวางชั้นของเขาอะค่ะ
เราก็เริ่มรู้สึกไม่ใช่แล้วจริงเหรอแต่พอเรากำลังจะหันกลับมาค่ะ
ทีนี้เราเห็นเลยค่ะเป็นว่าเป็นจุกเด็ก จุกที่อ่าจุกเด็กนะคะ
แล้วอย่างพี่แจ๊คยังตกใจบูมเองก็ตกกระจายอะค่ะเฮ้ย
แล้วเราก็เดินถอยหลังไปจนติดเตาแก๊สใช่ไหมคะแล้วเราก็บอกอะไรอะ
นึกขึ้นไม่ได้ว่าเราเอาไข่เข้าบ้าน แต่ไม่เคยเห็นแล้วเราก็เลยถามว่า
ไข่เหรอลูกใช่ไข่หรือเปล่า ถ้าใช่อะแม่กลัวนะ ครับ
เห็นแม่อย่างนี้ไม่กลัวมากเลยนะอย่าทำอย่างนี้ลูกเดี๋ยวแม่หัวใจวาย อืม
แล้วเราก็จะได้ยินเสียงเหมือนเหมือนขำนิดนึงอะ
เหมือนเล่น เหมือนเล่นอ่าเราก็โอเคไม่เป็นไร
คุยกับเขาดีใครแม่รักนะแม่เคารพ
แต่ว่าไข่จะทำแบบนี้ไข่อยู่ได้นะลูกถ้าจะเล่นอะ
ให้เล่นตอนที่แม่ขึ้นบ้านแล้ว ออกมาเล่นได้เลย
ก็ผ่านไป ก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อย
ส่วนของเล่นนะคะบางคนขอถึงจะซื้อให้แต่อย่างบุ๋มบางทีบุ๋มไปเจอ
ก็ซื้อให้ก่อน ซื้อให้ลูก ก็ซื้อให้ก่อน เหมือนซื้อให้ลูก
แล้วบางคราวเราซื้อค่ะของเล่นที่เป็นไขลานหรือมีฐาน
เราเองไม่เคยมีลูกจริงเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มันต้องใส่ถ่านหรืออะไร
พอเราซื้อมาวางปุ๊บอย่างรถบังคับอะค่ะก็นึกว่าแค่ถวายรถบังคับแล้วก็จบ
ตกกลางคืนก็จะได้ยินแบบเหมือนมาเข้าฝันอะ แม่แม่ไม่มีท่าน แม่แม่ไม่มีฐาน อืม
หนูก็ลุกขึ้นมาไม่มีฐานคืออะไร แล้วก็มานั่งอ๋อ เดินห้างแล้วเจอรถบังคับ
บิ๊กฟู้ดมันต้องใส่ถ่านเหรอวะพอไปยกรถมาดูโอ้จริงด้วยค่ะ
มันคือต้องใส่ถ่านทั้งตัวรถแล้วก็ตัวตัวบังคับ อ่า
ก็เลยต้องไปซื้อถ่านมาจนแบบว่าเราเริ่มรู้ว่าไข่มีจริงก็เริ่มบอกแฟน
แฟนก็บอกอยากเจอแล้วก็ที่ในหมู่บ้านเขาจะเริ่มรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นอะไรทำไมถูกหวยบ่อย
ก็บอกอ๋อหนูมีไอ้ไข่ไงอ๋อไอ้ไข่ที่ที่ที่เขาบอกว่าอยู่ทางใต้เหรอ
บอกใช่จริงเหรอบอกไม่รู้สิแต่น้องก็ดวงหมาเน่ามากเลยนะ
ปกติน้องอยู่หมู่บ้านมาตอนนั้นสี่ปีห้าปีพี่ไม่เคยเห็นน้องถูกหวยเลยอะ
ครับก็บอกหนูขอให้ไข่ก็บอกงั้นเดี๋ยวพี่ลองบ้างอ่า
พี่มาขอที่บ้านน้องได้ไหมผมก็อ๋อก็ได้ก็ลองมาขอดู อืม
แล้วมีคนนึงเขาเดินมาขอแต่เราก็บอกไม่ต้องบอกนะ
ก็คือถ้าถ้าไข่จะช่วยเนี่ยเราต้องมาดูว่าดวงเราบุญเรามาด้านไหน
บางคนมีด้านโชคลาภบางคนมีเกี่ยวกับด้านการงาน
เราต้องมาดูอย่างอยู่บุ๋มจะนึกไปขอหนึ่งแบบรางวัลที่หนึ่งเงี้ย
ซึ่งบุญเก่าไม่มีอย่าได้หวังเราก็จะบอกพี่เขาอย่างนี้
เขาบอกโอเคเดี๋ยวพี่ขอเล่นเล่นขำสรุปสุดท้ายเขาก็ขอซึ่งเราก็ไม่ได้ยินนะคะ
ก็ให้เขาเดินเข้าบ้านปกติผ่านไปปุ๊บเอ่อหลังจากหวยออกค่ะ
เขาก็บอกเลยน้องจองตัวเครื่องบินเลย พี่ออกตัวค่าเครื่องบินให้น้องด้วยหนึ่งคน เฮ้ย
แล้วก็ให้น้องแถวบ้านอีกคนหนึ่ง สามแสน ถูกเยอะเหรอ
แจ๊ค เป๊ะเลยเหรอ เท่ากับจำนวนที่ขอแล้วประเด็นคือเขาอะ บอกว่า
เขาจะซื้อรถบังคับที่เป็นเหมือนเด็กนั่งได้คันใหญ่ใหญ่สีแดงค่ะ
เขาก็บอกพี่ไม่รู้ซื้อที่ไหนน้องจัดการซื้อนะ
อ่าแล้วเราจะแบกขึ้นเครื่องบินกันยังไงบุ๋มก็เลยคิดในใจ
อะโอเคได้เพื่อขายแม่ทำได้เราก็ไปหาซื้อ
แล้วก็บอกเขาว่าช่วยส่งไปที่ใต้ที่บ้านผมได้ไหม อ่า อืม
เขาก็ให้บุ๋มจองตัวไปกลับเลยค่ะไปนครศรีธรรมราช
ไปเช่ารถแล้วก็ไปที่บ้านผมก่อนเพื่อไปเอารถที่ส่งไปที่บ้าน
แล้วมาเดือดร้อนให้พ่อผมประกอบอีกนะคะเพราะว่าต้องชาร์จแบตชาร์จอะไร
แล้วที่น่าตลกก็คือพอเราเอารถไอ้ไข่ไปที่วัดอะค่ะ
คนอะหัวเราะตั้งแต่หน้าวัดอะเพราะเราต้องถามกันสองคนอะพี่แจ๊คเข้าวัดอะ
แต่ที่เขาหัวเราะคือเขาดีใจที่มีคนขอแล้วได้
แต่พอเราเข้าไปในวัดตอนนั้นวัดเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วนะคะ
นอกจากเราอะเอาเฟอร์รารี่บางคนก็เอามอเตอร์ไซค์ที่แบบชาร์จแบต
เอาของเอาชุดทหารไปครับเขาก็ไปแก้เราก็เลยบอกว่าเอ้ย
หนูไม่เคยรู้เลยว่าพี่ขอขนาดนี้บอกพี่ก็ไม่คิดว่าจะได้ อืม
พี่บอกเขาด้วยว่าถ้าได้เขาจะเช่าไอ้ไข่ที่นั่นอะ
มาหนึ่งองค์มาบูชาเองเขาก็ได้เช่าขึ้นมา
พอหลังจากพี่คนนี้ปุ๊บก็อย่างที่บอกค่ะ
บรรดาหมู่บ้านที่ชอบในการรักในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
เขาก็เริ่มมาขอที่บ้านเรื่อยเรื่อย เหมือนเป็นเอ่อ เวียนกันมาเลย
สถานที่ ตำหนักทรงเลยว่างั้นเถอะสถานที่ของหวย พอเดินมาถึงปุ๊บมากับธูป
น้ำแดงให้รู้ได้เลยว่าอ๋อค่ะเข้าบ้านเลยค่ะพี่
อยู่ตรงชั้นสองหิ้งชั้นสองค่ะ
เพราะว่าในหมู่บ้านจะมีประมาณห้าหกหลัง
ทุกวันนี้ห้างหกหลังนี้มีไอ้ไข่ทุกบ้าน อืม
บางคนขอเรื่องงาน บางคนขอเรื่องโชคลาภ อืม อืม
แล้วก็อย่างที่รู้อะค่ะมันเริ่มแบบดีเหมือนเรามีไข่
เราก็เริ่มดีขึ้น ก็อ่าก็จะมีอีกเคสหนึ่งนะคะ
ก็เป็นพี่ในหมู่บ้านแกค่อนข้างมีอายุแล้วแฟนแกเนี่ยค่ะ
เป็นคนที่เหมือนกับชอบเรื่องกับการเสี่ยงดวงอะไรอย่างนี้
ก็เลยเหมือนกับว่า เอ้ยเออมันมีจริงเหรอวะด้วยความอายุเยอะด้วยนะคะ
แกก็เลยไม่น่ามีหรอกก็เชื่อกันไปตามกระแสอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแกก็หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็เลยบอกพี่เขาว่า
งั้นก็พี่ก็ลองขอสิ ก็บอกให้ไปขออะไรมันพวกเนี้ย อืม
จนผ่านไปแล้วเขาก็ทำธุรกิจ ทีนี้มีอยู่กลางวันนะคะ
อารมณ์ไหนอะ อ้าวมากับเมียแกแต่ก็เดินหน้าตึงตึงมานะคะ
เราก็ถามอ้าวเออถามแฟนเขาก่อนน้องที่สนิทที่เขาชอบนะคะ
แล้วก็ถามว่ามีอะไรเหรอ
พอดีว่าหนูจะให้พี่เขามาขอ

แต่เขาจะขออะไรเพราะเขาก็ไม่ได้เต็มใจ
แล้วเขาก็บอกไหนวะไอ้ไข่เองอยู่ไหน

คือคนถ้าไม่เชื่อพี่แจ๊คมันยากที่จะไปเปลี่ยนระบบความคิดเขา
เราก็เลยแค่คิดว่าไข่เบาได้เบานะลูก

คือรู้อยู่แล้วหรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น

เสร็จทีนี้ปุ๊บเราก็เลยอันนั้นค่ะพี่พาไปเลย
แล้วเขาก็จุดทูบเอาทูบอะไรเสร็จ
แล้วเขาก็เหมือนว่าเดินขอนะคะ
แล้วเขาบอกปักที่ไหนบอกปักนี่แหละปักหน้าบ้านหนูก็ได้
แล้วเขาบอกเอ้ยเนี่ยทดลองขอว่ะ
เหมือนพูดแบบก็กึ่งไว้ตัวค่ะ
ทดลองขอก็บอกพี่ไม่ต้องบอกหนู
ไม่ว่าใครขออะไรใครจะรู้เองอยู่กับตัวเอง
ได้ไม่ได้นั่นก็คือบทพิสูจน์ของพี่เอง

เกิดกับขึ้นพี่เองเกิดขึ้นเองพี่ก็

ก็บอกอ๋ออาจจะกลับเทศกาลเดือนสิบ

พอดีว่าได้ตามที่ขอ
และระยะเวลาคือขอภายในสามเดือน อืม

จะต้องลงไปเอาไอ้ไข่ขึ้นมา
แกก็เลยเชื่อไปเลยจากที่ท้าทาย

แต่ของแกคือเช่าแบบนี้มาเลยอะค่ะ

ทุกวันนี้ก็คือทุกคนจะรู้เชื่อไปเลย

เขาก็วิ่งเส้นนี้ปกติพี่แจ๊คแต่มันมีครั้งนั้นน่ะ
อย่าอย่าไป ไปค่ะนางเลี้ยวไปแล้วผมบอกเฮ้ยปกติมาเคยเห็นแต่วิ่งตรง
ก็บอกในเนี้ยมันบอกว่ามันเร็วกว่าอีกครึ่งชั่วโมง อยากรู้เหมือนกันจะได้เรียนรู้ทางใหม่ อืม
บอกเอาอีกแล้วมันเป็นกลางค่ำกลางคืนแล้วเราก็ไม่แบบมองไม่เห็นอะไร
อย่าไปได้ไหมแต่เขาก็เลี้ยวเข้าไปเรียบร้อยนะคะ
พอเข้าไปปรากฏว่าเป็นสวนยางและเป็นปามซึ่งไม่มีบ้านคน
แต่เหมือนยิ่งขับเข้าไปเข้าไปอะค่ะความรู้สึกเราเริ่มรู้สึกเหมือนไม่โอเคแล้วอะ
ได้ยินเสียงเนี่ยดังมาจากช่องระหว่างคนขับกับคนนั่ง
แม่ บอกพ่อ เบา คือให้เหยียบเบา แล้วเสร็จบุ๋มก็บอกเบิร์ตครับ
ลูกบอกไข่บอกให้เบาอย่าเหยียบแล้วเขาบอกทำไมอะ
บอกไม่รู้แล้วเราก็พูดแค่นี้สักพักหนูก็เลยบอกว่าเหมือนถามในใจอะค่ะ
มีอะไรเขาบอกแม่ไม่ต้องกลัวแต่บอกให้พ่อเบาเดี๋ยวไข่ช่วยเอง
อันนี้คือเสียงที่เราได้ยินแล้วบอกเบิร์ตครับไม่โอเคแล้ว
ปรากฏพอตอนที่แฟนชะลอค่ะเพราะเขาขับมันทำความเร็วใช่ไหมคะ
มันมองไม่เห็นถ้าเราขับเร็วมันคือสุดไหลทางหลุด อุ้ย
แล้วมันมีทางเหมือนทางทางมอเตอร์ไซค์สองคันเล็กที่จะปาดขึ้นนะคะ
เขาบอกเอ๊ะมันทางอะไรเนี่ยคือถ้าขับเร็วปุ๊บน่าจะหลุดออก
แล้วผมบอกไม่ใช่แล้วเบิร์ตกลับทางเดิม
เขาบอกกลับทางเดิมไม่ได้แล้วเขาก็พยายามถ่ายถอยออกมาค่ะ
พอถอยออกมาปุ๊บมันก็จะเหมือนมีทางเบี่ยง
พอเขาเบี่ยงปุ๊บมันเป็นเหมือนหักหักโค้งอะค่ะ
พอหักโค้งพี่แจ๊คขวามือบุ๋มคือหมาดำตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่ที่แบบว่านี่คือรถกระบะแต่หมาดำตัวนี้กระโจนแบบข้ามรถกระบะ
ผมก็ร้องเฮ้ยแล้วได้ยินเสียงไม่ต้องกลัวแม่
เบิร์ตก็อะไรอะไรบอกเบิร์ตไม่เห็นเหรอบอกเห็นอะไร
บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกจากตรงนี้ก่อนไม่เป็นไรแล้ว
แล้วผมก็บอกไข่ช่วยด้วยนะช่วยด้วย
จนแป๊บนึงอะค่ะมันมาทะลุแล้วเบิร์ตก็บอกอ้าว
ก็มันเป็นเส้นเดิมนี่มันเอาไปให้วนอะไรวะ
ขอโทษนะคะคือแบบเขาก็งงก็โกรธเอาเข้าไปวนอะไรในนั้นน่ะ
เราก็รู้สึกแบบอ๋อเอออาจจะดวงหรือเราอะไรสักอย่าง
แต่เราบอกว่า ตกลงกันก่อนเลยต่อไปเนี่ย
เอาทางตรงเลยถ้ากลางวันยังพอได้ดูข้างทาง
แต่กลางคืนขอร้องแล้วอย่าทำแบบนี้ก็ผ่านไป
เราก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออไข่เนี่ยเขาอยู่กับเราจริง อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ความเชื่ออีก
บุ๋มมีหมอดูที่ดูประจำตัวเราก็ไปดูเขา
ปีนึงไปดูครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วแต่ค่ะ
วันนั้นไปเขาก็บอกทักมาตอนที่แบบพี่ติ๋มสวัสดีค่ะ
เออเป็นยังไงแล้วเขาก็หยุดปึ๊กนึง
แกไปเอากุมารที่ไหนมาเลี้ยงอืม
บอกไม่มีพี่ติ๋มก็รู้ว่าหนูกลัวกลัวผีกลัวกุมาร
ไม่ใช่เนี่ยนุ่งผ้าแดงตัวดำมีจุก
หนูบอกไม่มีแต่เราคิดในใจไอ้ไข่เดี๋ยวแต่เราเอาตอนนั้นอะ
คือไอ้ไข่ส่วนใหญ่ที่เป็นองค์อะค่ะจะอยู่ที่บ้าน อืม
มีแต่ผ้ายันเนี่ยที่อยู่ในกระเป๋าจนเราลืมเขาบอกว่ามี
แล้วบอกโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกพี่ติ๋มหรือว่าเราเคยมาดูแล้วเราเล่าให้ฟังว่ะ
เหมือนกำลังคำนวณก็เฉยพอดูไปสักพักเขาก็พูดว่า อะไรนะ
มันเป็นไข้เหรอหรืออะไรเราบอกอ๋อไข่วัดเจดี
เขาก็เลยบอกเออเนี่ยดีนะเข้ามาอยู่ในชีวิตน่ะ
ของานขออะไรแล้วก็ช่วย แล้วต่อไปเนี่ย ครับ
ไข่จะให้รถป้ายแดงอืมจำคำฉันไว้นะบุ๋มก็คิดโอ้
ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลยถึงต้องมีตังค์ซื้อรถป้ายแดง
แต่ดวงเราก็ไม่ได้มีใช่ไหมคะจนผ่านไปอยู่มาวันหนึ่ง
ช่วงโควิดแรกเศรษฐกิจก็แย่อะไรก็แย่
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดนะคะ ไม่ไม่ต้องหรอกไม่มีปัญญาผ่อน
มีผ่อนเถอะไปเอา ก็ทุกวันนี้ก็คือรถป้ายแดง
คันนี้ อ่าแล้วเหตุการณ์เริ่มหนาขึ้นก็คือเวลาเราไปทำบุญ ครับ
เราจะอุทิศให้ไข่วัดเจดีหรืออะไรวันหนึ่งเราไปทำเอ่อ
เราไปกินข้าวที่ห้างกลางวันนะคะบุ๋มก็จะถือนิยายไปเล่มนึง
นั่งในร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่อยู่เขาก็รับออเดอร์
แล้วเขาก็หยิบจานชุดเด็กอะค่ะมาวางให้เรา
หนูก็ถามว่าเอ้าน้องคะเอามาให้ใครเขาบอกว่า
ลูกชายพี่ไงเมื่อกี้ที่เดินตามมา อ่า
หนูก็หันพี่ไม่ค่ะพี่มาคนเดียวเอาแล้วเด็กคน
เมื่อกี้ไปไหนอะบอกโต๊ะอื่นป่ะคะน้องเอ๊ะเหมือนเกาะ

แล้วก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยว คุณป้าร้านประจำเขาก็เอา ครับ
เอาวันนี้เอาลูกมาด้วยเหรออืมเริ่มมีคนทักเราก็ใคร
เห็นนะเดี๋ยวเขาจะตกใจเขาไม่ได้เข้าใจเหมือนที่แม่เข้าใจ
พอตอนหลังคือเพื่อนนั่งในรถคันนี้ค่ะ
ไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันอยู่เพื่อนร้องอุ๊ยเพื่อนมีคนจับแก้ม
แต่เราเราอะรู้แล้วเราก็บอกไม่มีหรอกเพื่อนคิดไปเอง
จริงนะเพื่อนเหมือนมือเด็กเล็กอะนิ้วเล็กแล้วก็คิดในใจว่าอืม
ใครอย่าแกล้งพี่เขาเพื่อนคนนี้ค่อนข้างสวยอะ
แล้วบอกว่ารู้ว่าชอบคนสวยลูกใจเย็นนะลูกนะดูพี่เขาเฉย
แป๊บหนึ่งรถติดอีกโดนจับอีกค่ะทีนี้เขาขนลุกเขาบอกเพื่อน
อย่าบอกนะบอกอ๋อคายอย่าแกล้งพี่เขาลูก
จนเขาบอกน้องคายพี่ขอนั่งรถมาด้วยนะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะซื้อขนมให้กินโดนัทให้กินอะ
อีกเรื่องหนึ่งจริงเรื่องมันเยอะมากคืออย่างรถคันนี้ค่ะ
คือประสบการณ์เจอไข่เนี่ยเหมือนเจอลูกอะค่ะ
รถคันที่ได้มาใหม่ผมก็เอาเอ่อผมมีทำอาชีพเสริมอีกอันนึง
ก็คือขายพวกกุ้งดองออนไลน์ใช่ไหมคะก็จะมีเพื่อนเพื่อนในเฟซ
สั่งกุ้งดองแล้วมีวันหนึ่งก็คือไปส่งเพื่อนกันเนี่ยพุทธมนตรสายสอง
ก็ไปถึงจอดรถปุ๊บช่วงนั้นก็โควิดเราก็เหมือนกับว่า
ระยะห่างเราก็ไม่ได้เข้าบ้านพี่เขาซึ่งไปกลางวันเนี่ยค่ะ
ตัวตัวฟิล์มกระจกบุ๋มอะไม่ได้เอ่อไม่ได้ใสมาก ครับ
เราก็เปิดกระจกแล้วก็มีพี่เขาก็เอาตังค์มายื่นให้ค่า
ที่สั่งเราแล้วเขาบอกว่าเอ้ยน้องบุ๋มรีบกลับไหมเดี๋ยวแป๊บนึง
พอดีว่าพี่เพิ่งจะไหว้เจ้าที่ที่บ้าน น้องบุ๋มถือหรือเปล่าอืม
เอาไปกินได้ไหมพี่จะแบ่งไก่ไหว้นะเพราะไหว้เยอะมาก
แล้วก็บอกโอเคพี่ปุ้ยได้ค่ะ ยังจอดรอก่อนบุ๋มก็จอดรอ
เราก็ตอบแชทลูกค้าคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักหนึ่งพวกพี่เขาก็เอาของมาให้
แล้วก็ขอบคุณก็ล่ำลาก็ถอยถอยรถออกมาขณะที่ออกมาจากซอยบ้านพี่เขาอะค่ะ
อยู่อยู่โทรศัพท์ดังก็คือพี่พี่ที่ไปส่งกุ้งเมื่อกี้ก็บอกบุ๋มก็จอดรถ
แล้วก็บอกค่ะพี่ปุ๋ยน้องบุ๋มจอดรถจอดรถเดี๋ยวนี้ อ่า
เสียงเขาก็คือตื่นตนกมากเราก็คิดเอ๊ะเราลืมเอาของอะไรให้เขาหรือเปล่าอะ
บอกพี่ปุ้ยเกิดอะไรขึ้นคะมีอะไรจอดรถหรือยังน้องผมจอดรถยัง
บอกจอดแล้วบุ๋มลืมเอาของให้พี่ปุ๋ยเหรอเขาบอกไม่ใช่
เนี่ยเมื่อกี้ตอนพี่เข้าไปเอาไก่ให้น้องบุ๋มแล้วน้องบุ๋มขับออกมา
ปันเขาอยู่บ้านหลังเล็กซึ่งเป็นเหมือนเป็นกระจกอะค่ะ
อยู่อีกเรือนข้างข้างที่ผมไปจอดรถแต่ผมไม่ได้มองเห็นเขาแล้วเขาอะ
หลานพี่เห็นน้องบุ๋มอะมากับเด็กเขาบอกว่าน้าปุ๋ย

เคยมาหลายรอบไม่เคยเห็นลูกน้าบุ๋มเลยพี่ปุ๋ยเขาเลยบอกไม่น้าบุ๋มไม่มีลูก
มีสิเด็กผู้ชายที่กระโดดอยู่หลังเบาะหัวเราะเสียงดังนั่นไง อ่า
แล้วพี่ปุ๋ยก็บอกน้องบุ๋มอย่าบอกนะว่าใช่ไอ้ไข่เพราะทุกคนจะรู้ผมมีไข่ผมบอกอ๋อ
น่าจะใช่แหละค่ะบอกโอ้น้องบุ๋มพี่ขนลุกอะแล้วนี่ไข่กลับไปกับน้องบุ๋มหรืออยู่บ้านพี่
โอ้โอ้พี่เพิ่งจะพี่ไม่เชื่อนะน้องผมว่าไข่มีแต่ครั้งเนี้ย
คือเขาก็เหมือนเริ่มรู้สึกอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารับรู้เรื่องราว อืม
ก็ถึงได้พูดว่าทุกวันนี้เวลาไปในรถใครจะขึ้นรถปุ๊บสิ่งแรกที่เขาจะทำคือ
น้องไทยครูหมอมโนลาขออนุญาตนั่งรถไปด้วยนะ
ก็เบียดเบียดกันไปอบอุ่นดีค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้มาตลอด
จนล่าสุดค่ะที่เป็นโควิด
อันนี้คือจะบอกว่าทั้งเป็นเรื่องตลกในเวลาเดียวกัน
เราอะบุ๋มก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นโควิดนะ เงินเนี่ยไม่ได้ไปขายของไม่ได้อะไรเลย
พ่อเบิร์ตก็ไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ขายแบ่งยางเลย
ต้องขอโชคขอลาบให้แม่หน่อยได้ไหม นอนอยู่ อืม
แล้วบอกว่าถ้าได้เดี๋ยวแม่จะซื้อของเล่นให้
แล้วตกกลางคืนฝันว่ามีน้องไข่อะค่ะมาบอกว่าแม่
แม่หนูอยากได้จักรยานให้นึกถึงจักรยานพยุงตัวเด็กอะค่ะ ค่ะ อ่าครับ
หนูบอกไม่ได้ลูกไข่โตแล้วอย่างนี้มันของเด็กเล็ก
ไม่ไม่หนูจะเอาแบบนี้หนูชอบแบบนี้
ก็เลยบอกไปว่าถ้าไข่อยากได้ไข่ให้แม่มีโชคลาภก่อน
ขอเงินเลย เดี๋ยวแม่ซื้อให้
หลักหมื่นเนี่ย ปรากฏว่าบุ๋มถูกค่ะ

แล้วเราก็บอกใครแม่ไม่สบายอยู่อะ
เดี๋ยวรอแม่หายนะเดี๋ยวแม่ซื้อให้
เวลาขออะไรไข่อะค่ะถ้าเราอยากจะได้ต่อ
ขอปุ๊บเหมือนเด็กเขารอของเราต้องให้ทันที
แต่วันนั้นเราเป็นโควิดเราโดนกักอยู่บนห้องไปไหนไม่ได้
กลางคืนอีกก็มาฝันนี่ค่ะทั้งที่เรากินยาอะไรอย่างนี้นะคะ
แม่เมื่อไหร่จะได้จักรยานบอกอุ๊ยใครใครต้องเข้าใจสิลูกว่าแม่ไม่สบาย
แม่มือถือมันมีแอป ใครรู้จักแอปมือถือหนูก็คิดมันมีเหรอวะ
สะดุ้งตื่นมาประมาณตีสองตีสาม ปลุกแฟนค่ะ
เถอะแต่เรารู้สึกเอกใจเราก็เลยไปหยิบแอปมา
มันลองกดดูจักรยานพยุงตัวครับมันมีจริงจริงค่ะ
เราก็เลยเฮ้ยเหรอเอองั้นก็สั่ง
พอสั่งมาเราก็เอามาที่บ้านนะคะ
พอทุกคนขึ้นบ้านพ่อแม่ขึ้นบ้านเราก็เอามาประกอบไว้บนห้องนอน
หนูก็บอกไข่โอเคแม่ประกอบให้เรียบร้อยแล้วนะลูก
ถือว่าแม่รักษาสัญญาแล้วนะต่อไปไข่จะได้ช่วยแม่
นอนอีกค่ะฝันเหมือนฝันอีกแต่ฝันรอบนี้คือเขาคล่อมจักรยานแล้วก็ไถมา
แต่เหงื่อซกนะคะแล้วเขาก็บอกโทษนะคะเป็นภาษาใต้ว่า
แม่แม่เหนื่อยนี่ ทีบไม่ทันเพื่อนเลยย่างแบนตั้งแต่เลย
เหมือนกับแม่แม่เหนื่อยมากเลยเนี่ยดูสิไข่ไปไม่ทันเพื่อนเลยยางแบนตะแต๋
สรุปคือจักรยานที่เอามาเราประกอบจริงแต่เรายังไม่ได้สูบลมค่ะพี่แจ๊ค
บุ๋มก็บอกโอ๊ยไข่เอ้ยแม่ยังเป็นโควิดอยู่เลยรอก่อนได้ไหมลูก
ก็ไปบอกแฟนแฟนบอกรอหาย แล้วเดี๋ยวจะเติมลมให้
ก็พอผ่านไปเราหายเรียบร้อยแล้วเติมลมให้ณวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะที่ซื้อจักรยานคันนี้ให้
ไม่ได้ยินเสียงไข่วิ่งในบ้านอยู่เลยค่ะอืมไม่แน่ใจว่าไปเล่น
ไม่ได้ไปปั่นข้างนอก ยังไม่กลับมาบ้านเลยค่ะ
นี่ยังพูดว่าขายครับวันนี้สิบหกแล้วนะลูกหวยออกรู้ไหมลูก
ถ้าไข่ยังไม่กลับมาเดี๋ยวแม่จะปล่อยลมยางแล้วนะลูก
คือต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของความเชื่อความศรัทธาก่อน
เราปฏิเสธกันไม่ได้นะครับว่า แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย
เขาจะมีความเชื่อความศรัทธาที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
บางคนศรัทธาความเชื่อเพราะศรัทธาจริงอย่างคุณบุ๋ม
บางคนอยากจะศรัทธาอยากจะมีความเชื่อตามกระแส
ถ้าย้อนกลับมากลับไปตั้งแต่อดีต เราจะนึกถึงจตุคามรามเทพ ค่ะ
จตุคามรามเทพเสร็จปุ๊บก็มาถึงยุคน่าจะถ้าไล่ตามไทม์ไลน์ก็จะเป็นยุคไอ้ไข่
ถูกไหมฮะ ที่อย่างที่คุณบุ๋มบอกคือตอนแรกอาจจะไม่มีคนรู้จัก ถูกค่ะ
รู้จักแค่เฉพาะคนในพื้นที่ค่ะแต่พอมีการพูดกันเป็นวงกว้างว่า
ถ้าไปขอไอ้ไข่แล้วมีการให้แบบนั้นแบบนี้เนี่ย
จะได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา แล้วหลายๆคนไปประสบความสำเร็จ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งให้ของแปลกเท่าไหร่เช่นไอรอนแมนใช่ ไหม ค่ะ ใช่
มันก็เป็น เป็นที่หมายปองหมายตาของคนที่เขาอยากจะไปนับถือตามกระแส
ก็ทำให้โอ้โหกลายเป็นวงกว้าง ค่ะ
พอยุคไอ้ไข่ซาลง
ก็จะเป็นยุคของพญานาค ถูกไหมฮะ
เมื่อก่อนหน้านี้โอ้โหมีแต่คนพูดถึงพญานาค
ศรัทธาพญานาคก็แน่นอนว่าอย่างที่บอกคือ
มีตามกระแสและมีคนที่ศรัทธาฝังรากลึกอยู่แบบนั้นจริงจัง
แต่ถ้ายุคนี้สมัยนี้ปฏิเสธกันไม่ได้ครับ
คนก็จะมากระแสท้าเวสุวรรณ ยักษ์ถูกไหม เออนะครับ ค่ะ ถูกค่ะ
ซึ่งความเชื่อลักษณะแบบนี้มันก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อย
แต่ถ้าเรามีความเชื่อที่เราไปยึดเหนียวยึดติดอะไรกับบางสิ่งบางอย่าง
ผมว่ามันก็เป็นกำลังใจที่ดี
เวลาเราจะทำอะไรเรารู้สึกท้อรู้สึกว่าโหกำลังจะสิ้นหวัง
เราใช้ตรงนี้เป็นที่ที่พึ่งทางใจ
แล้วบางทีมันก็เกิดปฏิหารที่ มันก็ไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้นะ

ปฏิหารนี้มันอาจจะมาจากความศรัทธา
หรือมันอาจจะเกิดขึ้นจากตัวเราเองที่เราพยายามแก้ปัญหานั้นอยู่ก็ได้ ใช่
ทุกวันนี้ยังเรียกไอ้ไข่เป็นลูก

แล้วก็บุ๋มอยากจะบอกเหมือนที่พี่แจ๊คบอกนะคะ
ถ้าเราเชื่อหรือศรัทธาอะไรไปแล้วเราไม่เราไม่ทิ้งเขา
เมื่อถึงเวลาที่เราเดือดร้อนจริงๆ เขาก็จะไม่ทิ้งเรา อืม อืม
เคสหนึ่งที่ผมรู้สึกแค่ว่ามันเป็นเคสที่เราจำฝังใจคือวันที่เราไปที่วัดครั้งแรก
แล้วมันมีทัวร์ของสิงคโปร์ค่ะเขาเอารถตู้มา
แล้วเราฟังไกด์คุยกับคนสิงคโปร์ก็เหมือนจะแปลได้ประมาณนึงว่าเขาพามาแก้บน
แล้วเราก็ไปถามพี่ที่เขาเป็นไกด์อะค่ะว่าอุ้ยเขามาจากสิงคโปร์เลยเหรอพี่ อืมอืม
บอกว่าใช่ครับเห็นจะมีคนจีนคนนึงนะคะอายุไม่น่าจะเกินสี่สิบ
เขาบอกเห็นคนนั้นไหมที่กำลังจะแกะประทัดน่ะซึ่งประทัดที่เอามาค่ะเยอะมากเลยตอนณวันนั้นนะคะ
แล้วเขากำลังจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายอยู่อยู่มีเพื่อนที่มาเที่ยวเมืองไทยโทรศัพท์ไปหาเขาแล้วก็บอกว่า
ที่สามารถแบบว่ายูขออะไรแล้วแบบว่าทางสิงคโปร์เขาจะมีความเชื่อด้านนี้นะคะ อ่า จริง
เขาก็เลยบอกว่าในเมื่อเขาจะกระโดดตึกแล้วขอกลับมาขอดูซิ
เขาขอเงินสามสิบล้านภายในเท่านี้ แล้วเขาก็ได้แต่ไม่ได้ได้จากที่เพื่อนโกงไปนะคะ
ยอดเงินที่ได้มาคือโปรเจกต์ที่เขาเคยไปเหมือนกับเสนองานแล้วก็อนุมัติมา
เขาก็เลยกลับมาถวายประทัดแล้วก็มาไหว้
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่แบบเราเป็นคนพื้นที่เป็นคนไทย
แต่ทำไมต่างชาติเขาถึงมาเชื่ออันนั้นคือเริ่มแรก
แล้วพอมาถึงณวันนี้ถ้าถามบุ๋มอะร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีมีจริงไหมจริง
แล้วก็ไอ้ไข่ที่ไปอยู่ตามวัดต่างมีจริงไหมจริง
ทุกอย่างที่อยู่อะขึ้นกับศรัทธาแล้วก็เป็นทางสายขาวไม่ใช่สายดำ
ไข่เนี่ยจะหาให้น้องมีพลังก็ต่อเมื่อพี่แจ๊คทำบุญ แล้วทำความดี
วัดชื่ออันนี้ก็ต้องบอกว่าไอ้ไข่เด็กวัดนี้ พลังงานเหล่านี้ค่ะ อืม
แล้วก็วิจารณญาณของตัวเองในการตัดสินความเชื่อนั้นๆผมว่าทุกคนมีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจแตกต่างกันไป
บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อมันอยู่ที่ความศรัทธานั้นมันเป็นความศรัทธาส่วนบุคคล
แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการเอาความศรัทธาความเชื่อนั้นมาแปลเปลี่ยนไปในทิศทางอื่น
อันนั้นมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ผิดก็ได้แต่อย่างนี้ผมว่าไม่ผิดมันคือที่ยึดเหนียวทางจิตใจ
ถูกไหมฮะแล้วก็อีกหลายเคสนะไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคต
นอกจากสิ่งที่เราพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้จตุคามรามเทพไอ้ไข่พญานาคท้าวเวสสุวรรณยักษ์
จะกลายเป็นอะไรอีกถูกไหมฮะ ก็อยู่ที่กระแสณตอนนั้นด้วย ถูก
นั่นคือเรื่องราวของคุณบุ๋มเรื่องของการท้าทายไอ้ไข่
ขอบคุณมากคุณบุ๋มที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเรา ได้ฟังกัน ขอบพระคุณครับ ยินดีค่ะพี่แจ๊คขอบคุณค่ะ
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมอย่างนี้ด้วยนะครับว่าสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ลักษณะแบบนี้
ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องผีเรื่องสางน่ากลัวอย่างเดียวก็ได้ครับ

ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่ครับ
และวันศุกร์สี่ทุ่มตรงสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เหมือนเดิม
ส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
สำหรับสัปดาห์นี้ผมและทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ
เป็นอะไรคะ พี่หนุ่มเป็นอะไรคะ
พี่หมูหรือเปล่าคะ รวมว่า

หุ้มค่ะ

ที่หุ้มต่อไหม
โอ้แซ่บ

ขอบคุณครับ
ที่หุ้มน่ะแล้วขอบคุณนะครับ

พี่บุ๋มปล่อยก่อนก็ได้นะ
ผมปล่อยเลยก็ได้นะคะ

ค่อยนั่งนะคะค่อยปล่อยนะคะ

ค่ะค่อยๆถอยค่ะ ค่อยๆ
ใจลึกๆนะคะ หายใจลึกๆนะพี่ หยิบเลยเลยให้พี่

อะ

ไหวไหมพี่ กระดาษชู่นะ ทิชชู่ทิชชู่ขอทิชชู่หน่อย โอเคไหมพี่บุ๋มเมื่อกี้เป็นยังไงพี่บุ๋มเดี๋ยวก่อนไปขอไปขอเอาน้ำถุงอะไรมา เอาน้ำไหม พี่กวางพี่กวาง พี่กวางดู ดู ตัวสีแดงใช่ไหมสี

ลงถ่ายก่อนเลย เปิดประตูให้หน่อยครับพี่กวาง ลงเลย ได้ยินเสียงว่า ไม่เชื่อ ใครไม่เชื่อ ไม่รู้

ผีโคตรดุทะลุล้านวิว
กับรายการสถานีผีดุ
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ